พาไปดูความหวานในยุคโควิดระบาดกันสักหน่อยนะคะ
แต่ความรักเนี่ยมันล้นอกเสียเหลือเกินนะคะ

พี่เวียสุโกลวัฒน์แล้วก็เบลล่า
จะทำยังไงเมื่อนางเอกสาวเบลล่ารานีอยากจะอวยพรวันเกิดครบรอบ สามสิบห้า ปี
ของหวานใจอ้ายเวียสุกลวัฒน์นะคะ
แต่นี่มันช่วงที่เราต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
แล้วรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลกัน
คุณผู้ชมค่ะไปดูซิว่าเขาอวยพรวันเกิดยังไงปีนี้นะคะ

โอ้โห น่ารักไหมล่ะแต่สังเกตไหม
เอ๊ะทำไมมันมีประตูรั้วกั้นมา

เบิร์ตเดย์ยุคโควิดนะคะมันก็จะประมาณนี้
เบลล่าค่ะทำเอาเค้กนะคะ

แล้วบอกว่าให้ฝ่ายชายเนี่ยมารับเองนะอ่า

แล้วก็มาร่วมโวยพรวันเกิดให้อ้ายเวียสุกลวัฒน

แบบนี้น่ารักนะคะแล้วก็เข้าคอนเซ็ปต์เป๊ะเลยนะคะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติรักษาระยะห่างกันแบบนี้

ใช่แล้วค่ะในยุคโควิดแบบนี้ก็นะ
วิธีนี้แหละน่าจะดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมค่ะ